คุณผู้ชมคะวันนี้พิเศษสุดๆเลย เราจะพามาเจอคู่รักนะจ๊ะ เป็นคู่รักเขาบอกว่าโอ้โหคบกันมาตั้งสิบแปดปี มาดูซิว่าทำไมรักกันนานนานนะคะ ดูซิว่าเป็นใครมาเลยจ้า
พี่ฝนธนาสุนทรสวัสดีค่ะ
กันทีต้องมีของมาฝากลำบาก
อุ้ยไม่ได้มาคนเดียวนะ เกะกะกองถ่าย ค่ะพี่ เกะ เกะกะมากเลยเนี่ย

ยคนนี้ไม่เกะกะหรอกเพราะมันแบบว่าเกะกะของหัวใจ

ผู้ดูแลดูแลทั้งตัวดูแลทั้งหัวใจด้วย
ได้ข่าวว่าคุณเคยเป็นแบบแดนทรงแดนเซอร์ด้วยไม่ใช่เหรอคะคุณ?

สอนดิฉันสัก step ได้ไหมคะพี่ฝนขออนุญาตนะคะ
เออ อะอันดับแรกก่อนนะจ๊ะ จีบก่อนนะคะ

ไม่ได้
เหยียบแล้วค่ะ
เหยียบแล้วค่ะ
หกเจ็ด

เอียงว่ะ เอียงว่ะเออ เออ เดี๋ยว นะคะ งงไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ พี่ฝนค่ะ รับได้ไหมคะแบบนี้ นี่แหละถึงไม่ค่อยบอกใครถึงไม่ค่อยบอกใคร ถ้าสวยไม่พอชาม งามไม่พอถ้วย
เจอพี่ฝนพี่เอเขาโชว์ลีลาอลังการไปแล้วใช่ไหม

ว่าโชว์ความแบบน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง

แฟน
ฉันไม่ต้องอัปเดต ขอแต่ให้

เป็นชาย ไม่ใช่
ฝากนิดนึงได้ไหม I love ฝน
พี่ฝนรู้สึกยังไงคะ
อายมาก อายมาก สักหน่อย
ถ้าหากว่าสู้ไม่ถอย

วาเลนไทน์นี้มีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหมคะ ถ้าบอกก็ไม่เซอร์
คุยกันแล้ว
ว่าปีนี้จะซื้อทองแท่ง เอาจริงเหรอ?
เอ๊ะ ไม่ ห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์

ปางแจงแปงจงโปง